อนุญาตพูดนะครับ อาติ๋งครับสวัสดีครับขอให้ปรบมือท่านนายกทักษิณชินวัตรครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันเกิดผมครับวันคล้ายวันเกิด
ใช่ครับพรุ่งนี้เป็นวันเกิดเลี้ยงวันนี้ครับอาจินครับ ครับอาจินครับขอบคุณครับอาจินครับคนไทยฝาก
ท่านทักษิณท่านยิ่งลักษณ์ครับผม ท่านทักษิณพูดกับทักทายประชาชนอย่างที่บ้านตอนนี้มี
ครับ วันนี้วันเกิดหนุ่มก็ดีใจที่มีคนเขาเป็นวันนี้นะ ก็อยากให้หนุ่ม วันนี้วันเกิดเลยไปวันนี้วันนี้
ผลักดันมาจนสำเร็จในระดับหนึ่งแล้ว ก็ขอให้มีความตั้งใจ ที่จะรับใช้ประชาชน
นี้ครับ
ทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชน ทำประโยชน์ให้บ้านเมืองได้
ครับผม
ครับ
มาก็เลยส่งต่อ ให้ทุกคนครับ
ยามนี้บ้านเมืองเราก็ แย่หน่อย ในสู้ดินแดน
เยอะ คนไม่มีพูดจะใช้ได้ไม่มี
ก็อยากเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนนะครับที่มาร่วมงานวันนี้
ครับ
Happy Birthday คนแรก ขอบคุณ
โอ้ขอบคุณนะ